หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ไหนคะหมอไก่ สวัสดีค่ะ ตรงนี้

มาในวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ
เรื่องดวงในเดือนพฤษภาคม
ว่าราศีไหนมีเกณฑ์ทำมาค้าขึ้น
เอามาเลยสามอันดับเริ่มกันเลยอันดับสามค่ะ
อันดับสามนี่ก็คือชาวราศีมังกร

ชาวราศีมังกรเนี่ยโอ้โหครึ่งเดือนแรกเป็นแบบเป็นช่วงที่ปังมาก

เขาบอกน้ำขึ้นให้รีบตักอยากรักให้รีบบอก
แต่ความรักไม่เกี่ยวนะคราวนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างเดียว

อยากจะลงทุนอยากจะเสนองานให้รีบเลย
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากมีโอกาสที่จะสมหวัง

แต่ว่าอย่าปล่อยให้ไปถึงช่วงครึ่งเดือนหลัง

ระวังแบบมีปัญหากับพวกเพื่อนร่วมงาน

เพราะฉะนั้นต้นเดือนนะเริ่มเลย

มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพ

ทำบุญเกี่ยวกับพวกแบบการบริจาคโรงศพ

อาจจะแบบมีพวกเครื่องสำอางที่หมดอายุ

ถ้าให้ดีมากเนี่ยควรจะไปทำบุญในวันเสาร์จะดีที่สุด
วันเสาร์นะถ้ามีเวลาควรไปนะครับ
อันดับที่สองค่ะได้แก่

ราศีกันเนี่ยเราพูดกันตั้งแต่ต้นปีแล้ว

สมมุติว่าชาวราศีกันที่เป็นเจ้าของกิจการ
ก็มีโอกาสที่แบบจะได้ขยับขยายกิจการ

สาขาหนึ่ง สอง สาม หรือว่าจะขยายร้านของตัวเอง ครับ
ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ย

เพราะมีโอกาสได้รายได้เป็นกรอบเป็นกรรมจากอาชีพเสริม
นี่โอกาสมาแล้วนะสำหรับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนว่าง่ายล่ะ
ก็ลองหาอาชีพเสริมดูมีโอกาสเหมือนกัน
มีเคล็ดลับยังไงในการเสริมดวงบ้าง
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
เช่นแบบว่าการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้า
การเลี้ยงอาหารกลางวันพวกแบบว่าผู้สูงวัยที่เขาอยู่บ้านพักคนชราอะไรพวกนี้

ก็ให้เราเลือกพวกอาหารหรือว่าขนมที่แบบว่าชื่อดีนิดนึง

เช่นแบบพวกตระกูลทองทั้งหลายทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
พวกนี้ก็หมายถึงว่าให้เรามีเงินเยอะหรือว่าทองเอก
ก็ดีนะคะหรือว่าเป็นพวกขนมชั้น
หมายถึงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากมงกุฎอะไรพวกนี้

ใช่หรือว่าเป็นผลไม้ก็ได้ เม็ดขนุน

ทำแกงส้มนะ มะขามเปียกไม่ดีไม่ดีไม่ดี หลวงพ่อไม่ได้ทำแกงส้มหลวงพ่อทำ คนเกรงขาม มะขามเทศมะขามหวานอะไรพวกนี้
แต่ว่าไม่เอาพวกแบบผลไม้ที่ชื่อไม่ดี
อย่างมังคุดก็คือคุดใช่ไหม

หรือว่าเป็นพวกมะม่วงมะม่วงแบบคนงงมัน

คือคนจีนเขาเรียกว่าสวยหรือว่าสวย

หรือว่าพวกทุเรียนก็หมายถึงขวากน้ำ
มีบางคนใจร้ายมากเลยเอาทุเรียนทั้งลูกไปถวายหลวงพ่อ

คือเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาจะเหมือนกับแบบอุทิศส่วนกุศลให้แม่ของเขา
เพราะแม่ของเขาชอบกินทุเรียนทั้งลูกแบบไม่ปอก

ไปถวายได้แต่ควรจะปอกหน่อยนะ

เป็นเคล็ดลับเสริมดวงทำให้ถูกแล้วดวงจะได้ดี

อยากจะทราบแล้วว่าราศีอะไรจะทำมาค้าขึ้นคะหมอไก่
อันดับที่หนึ่งก็คือชาวราศีพฤกษก

พักก่อนเนี่ยชาวราศีพฤกษกเนี่ยโอ้โหทำงานแทบเป็นแทบตายนะ
แต่เหมือนกับผลงานไม่ปรากฏเหมือนทำงานแบบปิดทองหลังพระ
ถ้าทำงานจนน็อตหลุดเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนกับแบบโยนหินลงไปในน้ำแล้วก็ดังต่อมแล้วแค่นั้นก็หายไป

ใช่ค่ะแต่ว่า ตอนนี้ ดวงเริ่มดีขึ้นผลงานเริ่มปรากฏแล้ว แต่เดือนนี้ อา
ผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นในความสามารถมองเห็นในผลงานของเรา
ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นในอนาคต
นะคือดีทุกสายงานเลยโดยเฉพาะจะมีสามสายงานที่แบบโดดเด่นมาก
ก็คือพวกเกษตรกรรมอุตสาหกรรมนะแล้วก็พวกอสังหาริมทรัพย์

ค่ะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับพวกแบบอสังหาริมทรัพย

เช่นการบริจาคที่ดินเดี๋ยวนี้อะไรนะ
บริจาคที่ดิน ให้วัด ตารางวาละหนึ่ง บาท อา ใช่ ค่ะ
ถูกต้อง มีแบบใบให้เขียน ใช่ไหม
ไปแล้วก็ถ้าเป็นแบบพวกบริจาคอะไรนะ
ทำบุญสร้างโบสถ์อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ?
อ่าได้ค่ะ อืม อ่า หลังคา ห้องน้ำอะไรต่างๆ

เออ แล้วก็เอาไว้แบบเป็นเลขนำโชค

เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับแล้วก็

ดีทั้งเรื่องของการสบายใจ
แล้วก็ทำบุญสร้างบารมีอีกด้วย

ใจเย็นนะเดี๋ยวดวงมันก็มีขึ้นมีลง

หมอไก่นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ราศีที่ดวงเฮงธรรมาคาขึ้น
แล้วก็ได้เคล็ดลับกันไปก็ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ
เอาละวันนี้ขอบคุณทุกข้อความไลน์วันนี้มาเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งของนำโชคในบ้านนะคะ
หลายคนก็ให้ความเห็นหลากหลายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสิ่งของที่เป็นวัตถุมงคล

เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่

อย่าลืมนะคุณผู้ชมวันที่สองพฤษภาคมนี้
เราเปลี่ยนเวลาออกอากาศนะจ๊ะเป็นแปดโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ
เปลี่ยนเวลาแต่ไม่เปลี่ยนพิธีกรและไม่เปลี่ยนใจ
เพราะยังไงเราก็ยังรักคุณผู้ชมนะครับ

นะช่วงนี้อากาศร้อนเนี่ยบอกเลยร้อนเนี่ยนะยังพอทน
แต่ถ้าขาดคุณผู้ชมล่ะทนไม่ไหวจริงอย่าลืมมาติดตามนะครับ
ในสัปดาห์หน้ากับเวลาใหม่ของเรานะครับ
ดาห์หน้าวันจันทร์ที่สามสิบยังเจอกันเวลาเดิมอยู่นะ

เอาล่ะส่วนวันนี้ต้องลากันไปแล้ว
มีความสุขมากในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันอาทิตย์เจอกันนะ
ใช่ค่ะตลอดข่าวสุดสัปดาห์บ่ายสามโมงค่ะ